เชิดสิงโตปกติเขาต้องเชิดกันยังไง
เชิดบนบกต่อตัวขึ้นฟ้าอะไรต่าง

แต่คุณดูงานเชิดสิงโตที่นี่
ไม่ธรรมดาเชิดใต้น้ำกันไปเลย

คือเรื่องของเรื่องนะเวลาไปเชิดสิงโตมันจะต้องดังยังไง

แต่ว่าพอไปเชิดในน้ำ

แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบสโล

แต่ว่ามันจะดัง อย่างนี้มันเป็นมิติใหม่อะมิติใหม่ของการเชิดสิงโตที่อื่นเขาเชิดบนบกที่นี่เชิดในน้ำ
มันเป็นนิติใหม่

ภายในอุโมงน้ำเข็มอันนี้น้ำเข็มด้วยนะ

ที่คุณบอกว่ามีฉลามเป็นอุโมงน้ำเข็มนะคะ

ฉลองเทศกาลตรุษจีนท่ามกลางฝูงปลาน้อยใหญ่เนี่ยนะ
การแสดงนี้ก็คือจะประกอบไปด้วยผู้แสดง
ก็คือคนเชิดสิงโตสองคนแล้วแป๊ะยิ้มหนึ่งเห็นไหม
แล้วก็สาวน้อยหนึ่งคนข้างค่ะ
แล้วก็มีคำอวยพรว่ามั่งมีสีสุข
ซึ่งการแสดงเนี่ยเขาจะมีรอบโชว์นะคะ

ทีตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมแล้วนะคะ
ถึงวันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม
แล้วก่อนการแสดงเขาจะมีการป้อนอาหารให้ปลา

อะไรอย่างนี้แล้วทางสวนสัตว์เขามีการจัดตกแต่งสวนแบบ
โหสวยงามอลังการมาก
เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนและมีโซนต่างด้วย
แต่เขาบอกว่าเขาจะจำกัดจำนวนผู้ชมในแต่ละรอบ
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คือคุณอาจจะต้องจองไปไม่ใช่สามารถเดินไปถึงและเข้าดูได้เลยยังไงใครสนใจติด

มีสองรอบวันละสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่าย ค่ะ

ไม่ใช่แค่สิงโตเปื่อยมือน้องเขาก็เปื่อย